ส่วนเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็ต่อเนื่องเหมือนกัน
โดนต่อยเลือดอาบหน้าที่เชียงใหม่ใช่ไหม
นี่คือแสดงว่าจะมีความคืบหน้าของคดีที่โดนต่อย
ดูกันเลย ดูกันเลยเรื่องนี้ค่ะ เรื่องใหม่

คือจริงมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนั้นแหละพี่เบิร์ต

ลองดูหน่อยไหมว่าเหตุการณ์ความป่วนนี้มันคืออะไรค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เหตุการณ์ใหม่

ช่วงเวลาเดียวกันกับไอ้ที่โดนต่อยเลือดอาบหน้านั่นแหละ

เพราะว่านี่ก็เกิดขึ้นที่เชียงใหม่เหมือนกัน

ขวางกลางถนนเราเห็นแน่แหละ

ตรงข้ามโรงพยาบาลลานาที่ช้างเผือก

เดี๋ยวคนอื่นเขาซวยไม่ใช่อะไร

เนี่ยเป็นแบบนี้ออกมาขวาง

เสียงดังไม่ยอมให้รถผ่านรถหลายคันก็ต้องหยุดก็ต้องจอดก็ต้องรอ
แต่บางคันจะพยายามผ่านไปผ่านไปผ่านไปแล้วเป็นยังไงอะเคร้อยล้านก็วิ่งไปขวางจนตัวเคร้อยล้านเองเกือบจะถูกชนอะแล้วดูสภาพเขาเนี่ยมาแบบเนี้ย เออเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้ามืด เออ
เมื่อวันที่สิบห้ากันยาที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากที่มาป่วนบริเวณนี้แล้วใช่ไหม
ก็คงจะขับรถไปไปป่วนไปปาดหน้ารถคันอื่น
แล้วพอไปถึงหน้าสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่น่ะ
ที่โดนวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตาม

อันนี้แหละมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อเนื่องกัน
แล้วตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัววัยรุ่นคนนั้น

นี่นี่โอ้โหนี่จำได้ไหมอันนี้เป็นข่าว

นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดที่

ไปถามรอปภโชว์รูมรถที่อยู่ใกล้

บอกว่าโอ๊ยครูผมมาเข้าเวรช่วงใกล้เจ็ดโมงเช้าแล้ว

แต่ว่ามีคนมาเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังเฉย

ถ้าเกิดถามผมนะลุงรอปภบอกว่า
ผมว่ามันเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น
อยากให้ครอบครัวเขาไปดูแลไปรักษา
เพราะผมเห็นข่าวครอบครัวเห็นข่าวของคุณเคร้อยล้านเนี่ยบ่อยเหลือเกิน

เขาไม่ค่อยใช้คำพูดที่ผมใช้หรอกนะ

น้ำแข็งลองคิดดูถ้าคุณเป็นคนที่ขับรถไป แล้วอยู่ดีๆเขาเขากระโดดออกมาคือนักข่าวทั่วไปไม่ค่อยใช้หรอกแต่ผมขออนุญาตใช้ เราขับมาถูก
คนอื่นเขาซวยไม่ใช่อะไรนะเออ